ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรักระยะนี้จะเกี่ยวข้องกับการพูดจา
ให้คำมั่นสัญญาซึ่งจะมีผลผูกพันอย่างเหนียวแน่น
จะมีการแต่งงานซึ่งถ้ายังไม่พร้อม

มิฉะนั้นรักจะแตกร้าวหวาดระแวงกันได้
สุขภาพช่วงนี้ควรระวังปัญหาอุบัติเหตุเล็กน้อย
ที่จะเกิดขึ้นบริเวณเท้าทั้งสองข้าง
อันมีเหตุมาจากน้ำ เช่น การเดินทางไปยังที่ใกล้แหล่งน้ำ
และเกิดอุบัติเหตุเหยียบเปลือกหอยมีคม
การงานจะได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย
โดยเฉพาะจากเพื่อนฝูงและผู้ใกล้ชิด

จะมีปัญหากวนใจอยู่บ้างเกี่ยวกับครอบครัว
ซึ่งก็ยังคงพอก้าวข้ามก้าวผ่านไปได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์